มันก็ใกล้จะกลางเดือนแล้วนะ
ไปดูกันเขาบอกว่าหลายคนไปขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่หมอนทอง
โอ้โหดูเอามากันสองคน

ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ แต่จะบอกเลยว่าคึกคักแน่นอนที่นี่
ใช่แต่พอถึงเวลาแล้วก็เขามากันเพียบเลยนะ
อันนี้ฮะที่บริเวณศาลเจ้าแม่หมอทอง
ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
ไอ้ เข้ อุ้ย ตุ๊เข้เยอะจัง โอ้
รูปปั้นตุ๊เข้หรือจราเข้
เนี่ยที่ปั้นเอาไว้ที่วางเอาไว้เนี่ย
เขาว่ากันว่านี่คือบริวารของเจ้าแม่หมอนทอง
แล้วคุณผู้ชมดูบรรยากาศของศาลนี้ไป
คุณผู้ชมฮะมีรูปปั้นจราเข้อย่างเดียวไม่พอ
ชุดไทยสบายเฉียงสบายตรงสบายอ้อม
เดี๋ยวนะคะสบายเฉียงแล้วมันไม่ต้องมีสบายตรงสบายอ้อมค่ะ
ชุดไทยนี่แหละ คุณจะเป็นสบายโค้งหรือไงคะ
เอาเป็นว่าทุกรูปแบบทุกสีสัน
เอามาให้กับเจ้าแม่หมอนทองเพื่อเป็นการแก้บน

ว่ากันว่าเจ้าแม่หมอนทองคือเทพีผู้พิทักษ์บึงบรเพชร
ไม่ให้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำหรือมาทำร้ายคน
เขาบอกงั้นจริงว่าที่นี่มีจราเข้
แล้วนักข่าวของเราเคยลงพื้นที่ไป
แล้วเคยไปเจอจราเข้อยู่บึงข้างนั่นแหละ
แต่อย่างนี้เขาว่ากันว่าไม่เคยทำร้ายคนจริง
ชาวบ้านมีความเชื่อว่าเจ้าแม่นั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก
ก็เลยเดินทางมากราบไหว้ขอพร
ขอในเรื่องของหน้าที่การงานอันนี้หลักเลยนะ
แต่นอกเหนือจากนั้นขอเรื่องโชคลาภก็พอจะมีอยู่บ้าง
เพื่อติดไม้ติดมืออันดูดิ

ติดติดไว้บ้างเผื่อไว้เผื่อไว้
เผื่อเจ้าแม่จะให้โชคให้ลาบซึ่งจะเป็นตามนั้นหรือเปล่าอันนี้
เราไม่รู้หรอกนะเพราะว่าเขาได้แต่เล่าสู่กันมา
บอกกันผ่านปากต่อปากหูต่อหู

ยังมีเวลายังเหลือเวลาอีกหลายวัน